ไปผ่านมาทางนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อย
อร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อย
ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่

สนุกจังเลยเสียงใสมากค่ะ

ปิ้งเสร็จเรียบร้อยไปพอดีอย่างนี้ต้องเหมาครับ

ถ้าร้องเพลงนี้ไปด้วยเหมาหมด

เนาะเสียงใสมากเลยเสียงใสมาก

โอ้โหนะฮะจบไปแล้วนะครับเพลงนี้
มาดูกันนะครับว่าจะผ่านได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องชมพู่ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องชมพู่ร้อง
ร้องได้ครับ

ทรัพย์ก็เป็นเพลงสนุกสนานอีกเพลงหนึ่ง
ซึ่งเหมาะสำหรับตลาดจริงเลย
เพลงนี้เหมาะสำหรับการเปิดหมวกร้องในตลาดมากนะครับ
ชมพู่นี่สดใสนะการโต้ตอบการคุย

คุยด้วยแล้วสนุก ใช่ไหมเราเป็นสายบันเทิงใช่ไหมคะทีนี้นอกจากเปิดหมวกแล้วเนี่ยน้องยังหาเงินด้วยวิธีอื่นๆอีกไหมมีวิธีการไหนที่เราจะได้สตางค์อีกบ้าง อ๋อไปเล่นลิเกด้วยเหรอ เอาทำไมไปหัดเล่นนะคะ เล่นลิเกค่ะ ค่ะ
ชมพู่ ไปเปิดหมวกเงินก็ไม่พอใช้ค่ะ มันได้
รายได้ไม่พอใช้ก็เลยไปหาอีกทางนึงแล้วเล่นลิเกรายได้ดีไหมคะ ก็ไปเอามาผนวกกัน ก็ดีอยู่ค่ะ
ก็โอเคอยู่ทีนี้จะเอาอะไรมาโชว์ลิเก ร้องกลอนนะโอเคค่ะเชิญสดับรับฟัง ร้องกรอน
ค่ะ อนันต์อเนกพบแล้วนางเอกตัวน้อย
ขอเอ่ยน้ำถอยทายทัก
กราบแฟนๆที่มาเล พ่อแม่ที่รัก
ผิดถูกอย่าใสผลักน้องพี่
น้องชมพู่ขอวอนกราบไหว้
ขอเพียงนานายปราณี

ว่าเขาเรียกว่าครบรถเวลาไปไหนร้องเพลงอะ

ก็บอกเลยอะของานเลยใครจะจ้างไปทำงานอะไรได้บ้าง

ระแวกชัยนาฏสิงห์บุรี

เก้าศูนย์ สี่ห้าหก สามหนึ่งเจ็ดหกค่ะ นี่ณตอนนี้ชมพู่จะเข้าสู่เพลงที่สี่แล้ว
นี่ก็เป็นหนทางเหมือนกันถ้าอาวุธพร้อมไม่แน่อาจคว้าเงินล้านบนเวทีนี้ได้
ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าต้องการแค่เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้น
ก็มาถึงเพลงที่สี่กันเลยเพลงนี้หกหมื่นครับชมพู่หกหมื่น
บาทตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับสามตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่

มีหลายอารมณ์เหลือเกินนะฮะหลายแบบหลายรูปแบบ

ชื่อว่าเพลง เยเยค่ะ โอโอโอ เยเยโอโอ

นิดนึง นิดนึงนะฮะและเพลงนี้นะครับ
เพลงที่สี่ชมพู่จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
สามแผ่นป้ายตัวช่วยของเราชมพู่ครับ
เพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ข้ามไปเลยเหรอ ไม่เอาเลยนะเพลงนี้ ข้ามไป ไม่เอา โอ้อุตส่าห์อยากฟังนะ
นะฮะจากหกแผ่นมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นเพราะฉะนั้นแผ่นแรก แผ่นไหนครับ
ค่ะ สามครับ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
ให้เลือก หนึ่งเพลงถ้ามันง่ายกว่า ก็สามารถเลือกเพลงใหม่นี้ได้นะครับ
ตอนนี้มาฟังกันก่อนดูซิว่ามันจะเป็นเพลงอะไรมันจะยากง่ายขนาดไหนนะครับ
อินโทรมาเลยครับ เอาละครับ
เพลงนี้ก็ จะเป็นเพลงอาจจะเป็นสมัยคุณแม่ของน้องชมพู่หรือว่าเป็นสมัย คุณยายสาวมากก็ได้
อะไรยากกว่ากันอะไรง่ายกว่ากันคะ

เอาล่ะยุ่งแล้วสิ เพราะฉะนั้นตัวช่วยเหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับที่มีสิทธิ์ใช้นะครับ
น้องชมพู่ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับเอา แม่
มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะครับ

มีสิทธิ์เลือกอีกสองแผ่นนะครับไม่ใช่แผ่นเดียวนะ
อีกสองแผ่นทีเดียวแผ่นไหนครับ

มาดูกันนะครับแผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับ

หมดเวลาอะไรมันจะยากมันก็จะยากอย่างนี้นะครับชีวิต
ร้องผิดได้หนึ่งคำพอไหมถ้าไม่พออย่าเสียดาย
ปรึกษาคุณยายไหมปรึกษาคุณแม่ไหม

เชิญเลยค่ะไปปรึกษาได้นะครับแต่ห้ามถามเนื้อเพลงห้ามบอกเนื้อเพลงกันนะครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ อาจจะไม่พอสำหรับสองเพลง

นะชมพู่นะตัดสินใจให้ดี
เอาละครับเดี๋ยวอาจะถามนะครับตอนนี้สิทธิ์ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่น
ถ้าบอกว่าไม่ใช้ก็คือต้องเลือกร้องเพลงใดเพลงหนึ่งแล้วร้องผิดได้หนึ่งคำ
แต่ถ้าบอกว่าใช้ก็มีสิทธิ์เปิดได้อีกหนึ่งแผ่น
เพราะฉะนั้นตัวช่วยเหลือสิทธิ์ใช้อีกหนึ่งแผ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาตามนี้นะครับตัดสินใจแล้วมาครับขอให้โชคดี
คุณแม่ ให้พรหน่อยครับ

เพลงนี้แหมกว่าจะได้ร้องนี่โอ้โหผ่านกระบวนการเยอะมาก
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง

ร้องได้ให้ล้าน